คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจที่จันทบุรีเขากำลังเร่งตามตัวสองโจรที่สวมเป็นหมวกโม่ง
ตู้นิรภัยที่เก็บเงินเนี่ยทำลายไม่ได้ก็เลยไม่ได้เงินไป
มัน แข็งแรง นะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ตำรวจ อ่าเร่งล่าตัวอยู่ มีกล้องวงจรปิดด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม
อันนี้เป็นภาพขณะระเบิดเกิดขึ้น
แรงเหมือนกันนะ อานุภาพรุนแรงค่ะ เพราะว่าเขาใช้ระเบิดไปป์บอมเสียงมันดังสนั่นเลยนะ
คุณผู้ชมและภาพวงจรปิดก็จับภาพนาทีคนร้าย
ที่ตั้งอยู่หน้าสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมัง
อยู่ในซอยซึ้งพัฒนาสายห้าหมู่แปด
ตำบลซึ้งอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีไว้ได้
แรงระเบิดเนี่ยทำให้เกิดกลุ่มควันขนาดใหญ่

เสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสองนาฬิกาที่ผ่านมา
ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายค่ะ

ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โคมไฟส่องสว่างหล่นลงมากองกับพื้น
รวมทั้งสะเก็ดระเบิดทั้งที่เป็นแผ่นเหล็กเหล็กเส้น
ถูกตัดเป็นชิ้นเกลื่อนไปทั่วบริเวณเลยค่ะ
ผนังปูนด้านข้างก็ถูกแรงระเบิดจนทะลุไปเลย
ขณะที่ตู้นิรภัยด้านในเนี่ยมีร่องรอยความเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
โจรเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะนำเงินออกไปได้
เบื้องต้นคาดว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องแบบไปป์บอม
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปเติมเงินโทรศัพท์ที่ตู้เติมเงิน
ก็ห่างจากจุดเกิดเหตุราวร้อยเมตร
ต่อมาได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด
บริเวณด้านหน้าสหกรณ์ก็เลยรีบออกมาดูค่ะ
ทันใดนั้นเห็นคนสองคนคาดว่าเนี่ยเป็นผู้ร้ายแน่
หมวกโม่งปิดบังใบหน้า
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกมาจากที่เกิดเหตุไปอย่างรวดเร็ว
โดยมุ่งหน้าไปทางสุสานเขาโมยนะคะ
ฟังเสียงประชาชนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ที่เกิดเหตุไหม ไม่มีครับมีมีแต่รถเฉียวไปครับ รถเวฟครับ เป็นรถอะไรอะ เวฟนี่คือฮอนด้าสีอะไรจำได้ไหม สีน้ำเงินดำเนาะหมายเลขทะเบียนจำไม่ได้ น่าจะเป็นสีน้ำเงินดำครับ ไม่ได้ครับ
จำไม่ได้มีคนกี่คนอะสองคนครับใส่โม่งด้วย

เขาก็มีการตั้งเป้าว่าในสหกรณ์มีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในหรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะทีมข่าวก็ไปสอบถามจากนางเพ็ญทิวามลิผล
ประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมังก็ยืนยันว่า
ภายในองค์กรไม่ได้มีปัญหาหรือว่าความขัดแย้งใดๆค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดี
ถึงได้เลือกลงมือตอนตีหนึ่งถึงตีสอง
ซึ่งตอนนั้นคนส่วนมากเขาก็นอนหลับอยู่
แต่ว่าเกิดผิดพลาดนะไปเลือกระเบิดไปบอมซึ่งอานุภาพมันรุนแรง
เสียงระเบิดเนี่ยมันดังมาก
ก็เลยทำให้ผู้คนแตกตื่นรีบออกมาดู
แต่ว่าอนุภาพรุนแรงอย่างไรก็ไม่สามารถทำลายตู้นิรภัย

คนร้ายก็เลยรีบขับรถหลบหนีไปนะคะ
ตอนนี้เนี่ยชุดสืบสวนของสภ.ขลุงเขาก็ลงพื้นที่อยู่
ไปหาเบาะแสไปตรวจกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ที่คาดว่าคนร้ายจะจะใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ